คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
เพราะว่านักปั่นจักรยานเขาก็ปั่นตรงเส้นทางนี้
ซึ่งจริงน่าจะเป็นเส้นทางที่ปลอดภัย
เพราะว่าเป็นรถไปทางเดียวกัน
แต่ปรากฏอยู่มีรถสวนทางมาคุณ
ทั้งรถกระบะก็สวนทางมา
ทั้งรถจักรยานยนต์ก็สวนทางมา
สุดท้ายเข้าโค้งชนกันเลยนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะนี่ยังกับโบลิ่งนะฮะ

ล้มกัน สามสี่ คันนะครับคุณผู้ชมฮะ
คือคลิปนี้กลุ่มนักปั่นจักรยาน

ปั่นจักรยานรวมห้าคันไปตามเส้นทางถนนราชพฤกษ์ตัดใหม่
หรือว่าถนนทางหลวงหมายเลขสามสี่หกรังสิตปฐุมธานีนะครับ
แต่จริงเขาปั่นถูกทางนะ

เพราะว่าอยู่จักรยานยนต์เนี่ย
เลี้ยวโค้งย้อนสอนมาแบบกระทันหันฮะ
มันก็เลยเกิดการชนประสานงานกันอย่างจังนะครับ
กับรถจักรยานสามคันเลยฮะ

ปั่นสามคนแล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์ก็บาดเจ็บเหมือนกันอีกหนึ่งคน
คุณดูสินักปั่นล้มแล้วเจ็บหลังเจ็บขานะครับ
นักปั่นก็บอกนอนนิ่งก่อนนอนนิ่งก่อนอย่าเพิ่งลุก
ส่วนคนขี่มอเตอร์ไซค์นู่นก็ถูกมอเตอร์ไซค์ทับเหมือนกัน

ปั่นก็ถามมอเตอร์ไซค์ขี่ย้อนมาได้ยังไง
น่ะสิเหมือนอีกคลิปหนึ่งฮะ
มันมาจากไหนรถใหญ่คันนี้รถกระบะคันนี้
วิ่งสวนทางมาคุณผู้ชมดูคลิปนี้กัน
โอ้โหนักปั่นก็โวยคุณมาจากไหน

ไม่ชนฮะสวนทางมาแบบนี้หวิดจะชนหวิดจะเกิดอุบัติเหตุคุณ
ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูซิถนนเส้นนี้มันเป็นยังไง
ตกลงว่ามันเป็นเลนส์เดียวหรือไงนี่คุณแต่เห็นลูกศรก็ชัดเนี่ย
กลุ่มนักปั่นเขาก็เอาภาพมาดูเอามาโชว์ให้ดูบอกว่า
พี่นี่มันถนนเลนเดียวไปทางนู้น
พวกผมมาถูกแล้วปั่นมากันถูกแล้ว
ส่วนจักรยานยนต์หรือว่ารถกระบะมาผิดครับ
นี่ฮะทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับนางสาวจิ๋มนะ
ซึ่งเป็นสมาชิกกลุ่มนักปั่นอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหเพื่อนในกลุ่มชอบปั่นจักรยานออกกำลังกาย
แล้วก็มักจะใช้เส้นทางนี้กันเป็นประจำนะครับ
กระทั่งเมื่อวานตอนเย็นเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝันฮะ
ยังถือว่าเคราะห์ดีนะที่ตอนนั้นไม่มีรถยนต์ขับตามหลัง

เพราะตอนเกิดอุบัติเหตุที่รถจักรยานยนต์เข้ามาชนเนี่ยนะฮะ
รถจักรยานก็ล้มกันระเนระนาด
ถ้ามีรถยนต์หรือว่ารถคันไหนสวนทางมาอีก

และอีกอย่างมันเป็นทางโค้งคุณ มันเป็นโค้งอันตรายเลยนะครับ อืม
หลังเกิดเหตุเนี่ยก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวของผู้บาดเจ็บ
ส่งโรงพยาบาลกรุงสยามเซ็นคาลอสนะฮะ
ซึ่งแน่นอนคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ถูกส่งด้วย
เพราะว่าบาดเจ็บเหมือนกันคนขี่รถจักรยานยน

คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนคือเป็นนักศึกษาคุณ

แล้วก็เบื้องต้นตำรวจนัดสอบปากคำทั้งหมดแล้วนะครับ
หลังเกิดเหตุเจ้าของคลิปวิดีโอนี้
นำคลิปมาโพสต์ในโซเชียลทั้งสองคลิปเลยนะ
เพื่อเตือนเป็นอุทาหรณ์เตือนภัยบนถนน
แล้วก็ฝากไปถึงทั้งนักปั่นเองคุณ
ปั่นเส้นนี้ระวังอันตรายจากรถมักง่ายที่มักจะขับย้อนสอนกันมา
ทำให้เกิดอุบัติเหตุให้เห็นเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ

เคร่งครัดเรื่องเส้นทางตรงนี้หน่อยในการดูแล
แล้วก็ตัดต้นย่าริมทางด้วยคุณ
ตอนนี้มันสูงท่วมหัวแล้วจนบดบังการมองเห็นแล้ว

จริงมันต้องอะไรนะตัดสักนิดนึง

แต่ทีนี้มันเกิดอุบัติเหตุว่ารถมันสวนทางมา

คุณมองเห็นไหมล่ะว่าจะมีรถมาเนี่ย ไม่รู้หรอก
เราก็ขับอย่างสบายใจนะมันเป็นเลนเราเนี่ยนะฮะ